คุณผู้ชมส่งรายงานสภาพอากาศมาหลายที่เลย
ดังนั้นเดี๋ยวรายงานต่อให้คุณคุปตนันเลยดีกว่า

เดี๋ยวก่อนผมรายงานให้คุณทราบก่อน

ปราจีนบุรีอากาศเย็นชนบุรีอากาศร้อน

บ้านคุณอากาศดีแม่จันเชียงรายอากาศดีมาก

อันนี้การออกอากาศ
ภาพรวมก็คือวันนี้อากาศค่อนข้างเย็นสบาย

แต่ว่าเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา

นี่เป็นสัญญาณความแปรปวนสภาพอากาศที่เกิดขึ้นหลังจากนี้
เรามีโอกาสที่จะเจอแบบนี้บ่อยครั้งขึ้น

ใครที่จะใช้ชีวิตประจำวันทำกิจกรรมกลางแจ้ง
คงต้องติดตามสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะจังหวัดที่อากาศร้อนจัด

ต้องติดตามกันหน่อย แต่ว่าถูกต้อง งั้น คุณเตือนเลย

ตกมาตั้งแต่วันพฤหัสบดีวันศุกร์นะครับ

เช้าวันนี้จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับสถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเรายังคงตกอยู่บ้างบางจุดบางพื้นที่นะครับ
ส่วนใหญ่นั้นตอนบนจนถึงตอนกลางอยู่แถวบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกนะครับ

ส่วนพื้นที่ภาคเหนือก็มีอยู่บางจุดเล็กนะครับ
แถวบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกแถวน่านพยาว
อาจจะมีตกปล่อยอยู่บ้างในบริเวณดังกล่าว
แต่ว่าถ้าหากเราคำนวณหลังจากนี้เป็นต้นไปสองวันเนี่ยนะครับ
อังคารวันพุธก็จะพบว่าท้องฟ้านั้นค่อนข้างโปร่งนะครับ
กลุ่มฝนนั้นได้เคลื่อนที่ออกจากเมืองไทยของเราไปหมด

กลุ่มก้อนเมฆที่ก่อนหน้านี้เข้ามาปกกลุ่มบริเวณกลางประเทศ
ในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่าง

แบบนี้เองก็จะทำให้ภาคกลางก่อนหน้านี้มีกลุ่มก้อนเมฆมาปกคลุมแสงแดด
ก็จะทำให้หลังจากนี้เป็นต้นไปแดดในบริเวณตอนกลางประเทศนะครับ
ในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่างจะกลับมาแรงอีกครั้งหนึ่ง
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูครับปัจจัยตัวสำคัญก็คือเรื่องของมวลอากาศเย็นจากบริเวณตอนบน
ลงมาแล้วครับปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยมาดูดความชื้นออกไปหมดนะครับ
ดังนั้นเมฆหายหมดความชื้นหายหมดมาพร้อมกับความแห้งแล้งสิ่งที่ตามมาก็คือความหนาวเย็นนั่นเองนะครับ
โดยคาดการณ์ว่ามวลอากาศเย็นนี้จะส่งผลต่อไทยของเราไปจนถึงวันที่สองมีนาคม
โดยจะทำให้อุณหภูมิทั่วไทยเย็นลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสนะครับ
ตั้งแต่วันที่๒๘ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สี่มีนาคม
จุดแรกที่จะได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานมาแล้วนะครับ
ทำให้บริเวณดังกล่าวหลังจากนี้คาดการณ์ว่า
อุณหภูมิจะมีโอกาสลดต่อไปได้อีกประมาณ สองถึงสาม องศาเซลเซียต
ส่วนในพื้นที่ภาคเหนือนะครับก็จะเย็นลงอีกเล็กน้อย

ส่วนใหญ่บริเวณทางตอนล่างลงมาอีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียต
ส่วนตอนกลางครับมาดูกันบ้างนะครับว่าจะมีโอกาสเย็นลงหรือเปล่า
ในพื้นที่ภาคกลางลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียตนะครับ
ตะวันออก สองถึงสาม องศาเซลเซียต
นี่คือการคาดการณ์หลังจากนี้เป็นต้นไป
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการคาดการณ์จากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีบ้างนะครับ
การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิหลังจากนี้เป็นอย่างไร
ไปดูภาพแรกครับเป็นอุณหภูมิเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
พบว่าพื้นที่สีเหลืองก็คือบริเวณที่มีความชื้นเยอะเนี่ยนะครับ
ปกกลุ่มลึกเข้าไปถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างนะครับ

ในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนนะครับแถวบริเวณจังหวัดเชียงรายแม่ห้องศร
พื้นที่สีเขียวเริ่มมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
วันนี้เช้านี้ภาคอีสานหลายจุดหลายพื้นที่เย็นสบายเลยทีเดียว
คำนวณต่อไปในช่วงบ่ายครับอย่างที่บอกไปเมฆเริ่มหายไปแล้วนะครับ
ทำให้อุณหภูมิในตอนกลางวันกลับมาร้อนอีกครั้งหนึ่งในบริเวณตอนกลางประเทศ
อุณหภูมินั้นสูงขึ้นอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก องศาเซลเซียต
คำนวณต่อไปในวันเช้าวันพรุ่งนี้นะครับพบว่าพื้นที่สีเขียวก็จะแผ่ลงมาเรื่อยนะครับ
ลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนล่างของภาคเหนือส่วนภาคกลางก็ยังมีอากาศร้อนอบอ้าวอยู่บ้างในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นนะครับ
ส่วนอุณหภูมินะครับต่ำสุดคาดการณ์ว่าในระยะนี้จะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า องศาเซลเซียส
ตอนกลางวันอย่างที่ได้เน้นย้ำนะครับว่าแดดยังคงแรงความหนาวเย็นในครั้งนี้ถ้าหากเปรียบเทียบกับครั้งที่แล้วก็จะน้อยกว่านะครับ
นี่คือตอนบนจนถึงตอนกลางส่วนตอนล่างครับฝนนั้นยังคงตกต่อเนื่อง
ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นฝนที่มาจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับหอบเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมบริเวณดังกล่าว
ตอนล่างของภาคนะครับเดี๋ยวมาดูกราฟิกกันนะครับ
พบว่ากลุ่มฝนนั้นเรียงตัวเป็นแนวยาวมีทั้งตกหนักสีเหลืองตกเบาสีเขียว

คลื่นลมนะครับ ยี่สิบห้า ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด นี้คลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ดังนั้นใครที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อย
โดยเฉพาะเรือเล็กครับควรที่จะงดออกจากฝั่ง

ช่วงนี้เป็นช่วงผลัดเปลี่ยนฤดูสภาพอากาศแปรปวนอย่างต่อเนื่อง
ดังนั้นต้องติดตามสภาพอากาศอย่างสม่ำเสมอนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามสภาพประกาศ